สุชาติชมกลิ่นครับคุณสุชาติชมกลิ่นบอกว่า
ก็ถ้าจะต้องตัดสินมติภักดิ์ก็สำคัญ
แต่ถ้ามันจะต้องตัดสินใจส่วนตัว
เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้า ก็จะทำครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือสัญญาณส่วนตัวจากคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ
รองหัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติบอกว่ามีความเป็นไปได้นะฮะ
ความเป็นไปได้ที่พักรวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาล
แต่มันมีหลายสูตรสำหรับทางออกให้ประเทศ
ขึ้นอยู่กับจะตกผลึกกันยังไงนะครับ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนะครับทางรวมไทยสร้างชาติฝ่ายเดียว
แต่ขึ้นอยู่กับรัฐสภาแล้วก็ปัจจัยอื่นด้วย
คุณสุชาติระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ตอบตอนนี้
รวมไทยสร้างชาติจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่า
จะต้องรอดูวันที่ สิบหก สิงหาคมว่าศาลรัฐธรรมนูญ
รับคำร้องผู้ตรวจการแผ่นดินหรือเปล่า
แล้วค่อยมาคิดกันต่อนะครับต้องมาคุยกันในพัก
แต่ถ้าจะให้พูดจากใจมีพูดจากใจด้วย
พูดจากใจนะก็อยากให้ประเทศชาติเดินหน้า

แค่วันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาที่พักเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
แถลงจะตั้งรัฐบาลกันหุ้นเขียวทั้งกระดานเห็นไหมนะครับ
และต้องทำให้การลงทุนและการท่องเที่ยวฟื้นตัว
ส่วนมตินะครับเลือกนายกรัฐมนตรีคุณสุชาติ
บอกว่าสสสวต่างมีเอกสิทธิ์
แต่ในส่วนของสอสอยังต้องเคารพมติภักดิ์
แต่หากใช้เอกสิทธิ์แล้วเป็นสิ่งที่สร้างความเจริญให้กับประเทศชาติ
ก็ต้องคิดอีกมุมหนึ่งนะคิดถึงส่วนรวมด้วยนะครับ
คุณสุชาติย้อนถามนักข่าวบอกว่าถ้าโหวตตามมติพรรคแล้วประเทศชาติเสียหายน่ะ
คุณจะทำหรือเปล่านะครับเขาก็คือคุณสุชาติเป็นผู้แทน
ต้องดูว่าทำตามมติพักแล้วเกิดความขัดแย้งจนเดินต่อไม่ได้หรือเปล่า
ก็ต้องพูดคุยกันในพักให้ได้ข้อยุติครับ
นี่คือนะครับท่าทีจากคุณสุชาติชมกลิ่นครับ